คุณผู้ชมมาดูข่าวต่อไปนี้นะฮะแหมอยากอ่านมาหลายวันเลย
จับบ่อนนี่บุกเข้าไปจับบ่อนนะฮะ

พูดได้เต็มปากเพราะเขาก็มีภาพมีภารกิจมาให้ดูกัน
อันนี้เป็นมีสองจังหวัดเดี๋ยวดูที่แรกก่อนที่บึงกาลนะฮะ
ก็บุกไปจับวงไฮโลตั้งวงไฮโลกัน
สนุกสนานนะฮะไม่เกรงกลัวกฎหมายแล้วก็ไม่กลัวโควิดด้วย
พอเข้าไปปุ๊บโอ้โหแตกกระเจิงเลยไปดูภาพเลยครับ
จะสตาร์ทรถไม่ทันแล้วจ้านะฮะวิ่งแตกกระเจิงกันทีเดียวครับ

ฝ่ายปกครองบึงกาลและชุดปฏิบัติการ

ควบคุมการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า นะฮะวิ่งไล่ตามจับกลุ่มตัวนักพนันทุลักทุเลกันนะครับ
รวบตัวได้ทั้งหมดสิบแปดคนทั้งชายและหญิงนะฮะแตกกระเจิงครับ
พยายามจะหลบหนีพยายามจะวิ่งบางคนเกิดพยายามจะสตาร์ทรถจักรยานยนต์
แต่ก็ไม่ทันแหละครับนะเขาแอบเล่นพนันไฮโลกันนะฮะ
ในพื้นที่บ้านห้วยเสื่อมใต้นะฮะตำบลชายพรอำเภอเมืองที่บึงกาฬ
จุดนี้นะฮะก็มีวงเล่าด้วยอ่า
ไฮโลก็เล่นไปวงเล่าก็ตั้งวงกินกันไปนะฮะ
วงเล่าเห็นเจ้าที่มาก็แตกกระเจิงไปด้วยครับ
พอตรวจสอบแล้วโอ้โหของกลางเต็มไปหมดเลย
ก็จะมีแผ่นเขาเรียกว่าอะไรอะแผ่นบอกแต้มอะเนอะ
แล้วมีตัวเขย่าต่างนานาถ้วยไฮโลลูกเต่า

ก็แน่นอนนำทั้งหมดไปที่สพบึงกาล

ร่วมกันลักลอบเล่นการพนันไฮโล
พนันเอาทรัพย์สินกันโดยผิดกฎหมาย
ร่วมกันชุมนุมทำกิจกรรมหรือมั่วสุม
ลักษณะเสี่ยงต่อการแพร่กระจายของโรค
ทั้งหมดก็รับสารภาพนะครับ
เออบึงการอีสานผ่านไปเชียงใหม่

จะบอกว่าเนียนมากตอนที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองไปถึง

เชียงใหม่เป็นคลิปเหตุการณ์ขณะที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง
นำโดยนายสิริพงศ์นำพาป้องกัน

นำฝ่ายปกครองแล้วก็ตำรวจสพแม่แตงค่ะ
ที่หนึ่งตำบลช่อแลหลังจากที่ตรงจุดเนี้ย
ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดเชียงใหม่เขาได้รับเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้านบอกว่า
มีกลุ่มชาวบ้านเข้าไปมั่วสุมเล่นการพนันนอกจากไม่เกรงกลัวกฎหมายแล้ว
ไม่ได้เกรงกลัวไม่ได้ให้เกียรติพี่เชื้อโควิดกันเลยนะคะ
แล้วจะบอกว่าคือทำเป็นเนียนใช่ไหมตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงทำเป็นแกล้งหลับ
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่หลักฐานมันจำนวนนะคุณต้องจำนวนด้วยหลักฐาน
ไปพบไพ่ซุกซ่อนไว้หลายสำรับแล้วยังมีไพ่วางบนโต๊ะด้วย
หลักฐานมันชัดเจนแบบนี้ผู้ต้องหาสี่คนยอมจำนวนให้ฟ้าดินแยกเราไกลกัน
นะฮะตัวเองก็ต้องไปโรงพักส่วนหลักฐานก็ต้องไปอีกทางหนึ่งแล้วค่ะ
นะคะ ยอมจำนวนด้วยหลักฐานบอกว่าลักลอบเล่นการพนันไพ่ดัมมี่
เอาเงินพนันกันจริงแล้วยังไม่หมดนะมียาเสพติดด้วย
นั่นไง นะพบชายคนหนึ่ง มือเนี่ยกำกัญชาไว้แน่นเลย
นี่ พยายามไม่ให้ตรวจจับกุมนะคะ
ไอ้กัญชาเนี่ยเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทที่ห้าใช่ไหม
แล้วยังไม่ถูกต้องตามกฎหมายใช่ไหมสำหรับกฎหมายไทย
กัญชามีในมือแปลว่าผิดกฎหมายยาเสพติดนะจ๊ะลุงจ๋า
นี่ครับนี่ไงครับในมือครับในมือครับ
อะยังอะยังอะในมืออะยังอะอะยังอะกัญชา
สุดท้ายตำรวจค่ะควบคุมตัวนักพนันทั้งหมดนะคะ
ไปที่สพแม่แตกต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
อันนี้นี่ผิดทั้งเรื่องของพนันเรื่องของยาเสพติด
แล้วก็เรื่องของพรบควบคุมโรคติดต่อด้วยใช่ไหม